แดนประดิบที่ยกมาอยู่ในเมืองไทยกันดีกว่านะคะ
สำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
ไปดูซากุรงซากุระสัมผัสบรรยากาศดี
บอกเลยว่าไม่ต้องไปไกลเมืองไทยก็มีค่ะ
โอ้โหแต่งตัวมาเข้ากับบรรยากาศมากเลยนะ
คือที่บอกอย่างนี้จะบอกว่าใครที่ชอบการท่องเที่ยว

ไม่ควรพลาดค่ะกับกิจกรรมที่พิธีกรอารมณ์ดี
อย่างคุณแชมป์นัทรัฐหรือว่าแชมป์โอไอซีแล้วก็ดีเจเจแปนนะคะ
นำมาฝากกันพร้อมกับเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปร่วมชมงาน
รวบรวมกิจกรรมของดีของเด็ดมาให้ได้ช็อปได้ชิมกันแบบจุใจ
แบบครบครันงานนี้งานเดียวค่ะ
เราเนี่ยไปเที่ยวมาเสร็จปุ๊บแล้วเราติดใจใช่ไหม
เราก็อยากให้เพื่อนได้เสพบรรยากาศแบบจริง
ได้เสพแบบของกินจริง ถูกต้อง ได้เสพแบบวัฒนธรรมของเขาจริง ๆ ว่านา
งานก็ สาม วัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ
ฟังกันดีๆย้ำกันดีๆเจอกันให้ได้นะจ๊ะ

หลังจากเลิกรากันไปกับน้องเชอรีนนัทจารีหน้าคุ้นไหมหน้าเหมือนใคร

เจ้าตัวย้ำชัดว่าก็เป็นการยุติความสัมพันธ์ด้วยดีทั้งคู่
และตอนนี้ยังเหลือความรู้สึกดีแบบในฐานะพี่น้องให้กันด้วย
พร้อมปฏิเสธในเรื่องของมือที่สามบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นแบบเหตุผลแบบของแบบคู่ทั่วไปแหละฮะที่แบบว่าอาจจะแบบว่ามีเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่
ก็คือไม่ได้มีมือที่สามแม้แต่อย่างใด
ครับผมก็อยู่ที่เราสองคนมากกว่าครับ
ครับผมว่าอะไรที่อาจจะต้องปรับการอีกเยอะ

หรืออะไรอย่างนี้ที่มันอาจจะแบบยากในการที่จะปรับจูนกัน

แล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบว่า

คือเราก็สามารถก็คุยเป็นพี่น้องที่ดีกันได้อะไรอย่างนี้ครับ